คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดตรังค่ะเป็นเรื่องของผู้ชายคนนึงที่เมาเหล้าคือเขาเนี่ยไปขอเงินแม่สี่สิบบาทบอกแม่ว่าจะไปซื้อข้าวแต่ไม่ยอมซื้อข้าวไปซื้อเหล้าแล้วก็ล้อมวงดื่มเหล้ากันกับแก๊งเขานี่แหละดื่มไปดื่มมาเมาแล้วเดินลงน้ำทั้งทั้ง ที่ว่ายน้ำไม่เป็น คือถอด อ่า ครับ
รองเท้าถอดหน้ากากอนามัยเดินลงน้ำไปเรื่อยจมน้ำนะคะจมน้ำตายคือเราเล่าเรื่องแบบนี้อันแน่นอนเรื่องของความเมาเนาะ
แต่คนในพื้นที่เขาบอกว่ามันเป็นความอาถรรพ์หรือเปล่า สระน้ำตรงเนี้ยมีคนตายเยอะมากนะคือเป็นสิบสิบคนแล้วอะ อาถรรพ์เหรอ
มาตายอยู่ในสระน้ำเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเป็นอาถรรพ์สระสิบศพ นี่ค่ะ สิบศพแล้ว
อันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากน้ำนะคะบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสภ.เมืองตรังได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำที่สวนสาธารณะ สะกะพังสุรินตำบลทับเที่ยงเขตเทศบาลนครตรัง
ก็เลยมาตรวจสอบตำรวจก็มาแพทย์เวรโรงพยาบาลตรังก็มา
นักประดาน้ำหน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานตรังนะคะ
ริมตลิ่งมีรองเท้าแตะคู่นึงมีหน้ากากอนามัยหนึ่งชิ้นถอดวางอยู่
เป็นของนายเฉลิมพลสมาธิหรือในเอียดอายุสามสิบ
เป็นชาวอำเภอเมืองตรังนี่แหละค่ะ
พอเห็นรองเท้าเห็นหน้ากากอนามัยก็เลยคาดว่านายเฉลิมพลหรือนายเอียดคนนี้คงจะจมอยู่ในสระ
ก็เลยดำลงไปดู ใช้เวลาอยู่สิบห้านาทีก็เจอร่างจริงๆ ไปอยู่ก้นสระเลยนะคะครับ
เพราะว่ารักษณะจะเป็นแอ่งกระทะค่ะ ความลึกที่เจอศพประมาณสักสองเมตร
สภาพศพคือใส่เสื้อยืดสีเทาใส่กางเกงกีฬาสีดำไม่มีบาดแผลของการถูกทำร้าย
ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้อะไรด้วยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเมาอยู่ดีดีแล้วเดินลงน้ำไปเฉยเลย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามชาวบ้านนะคะ นายสมชายอายุเจ็ดสิบห้า นายสมชายบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ ครับ
ผมก็นั่งอยู่กับผู้ตายนี่แหละ ผู้ตายก็ดื่มเหล้า นายสมชายบอกพอเห็นเขาดื่มเหล้า
ผมเลยลุกแล้วกลับบ้านมารู้อีกทีอ้าว
ตอนที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ในวงเล่าอะผู้ตายเดินไปริมตลิ่ง
ถอดรองเท้าถอดหน้ากากอนามัยแล้วเดินเดินเดินลงน้ำไปเลย
ครับ ลงน้ำไปนิ่งไม่หันมาพูดมาคุยอะไรกับใครไม่บ่นอะไรด้วย
ทั้งทั้งที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะนายสมชายบอกว่ามันก็แปลกอะ
ที่ผ่านมาสระน้ำตรงนี้มีคนจมน้ำหลายศพมากอย่างน้อยปีนึงก็ต้องมีศพหนึ่งอะ
เป็นสิบศพแล้วด้วย ล่าสุดเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วก็มีคนเมาเหล้าตกน้ำ
ตอนนั้นก็เป็นข่าวไปละครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เขาก็มองว่ามันก็เรื่องของความเมานั่นแหละ
ครับก็คงไม่รู้สิว่าเรื่องอาถรรพ์มันเกี่ยวข้องหรือเปล่า
แต่ก็เคยมีคนตายในสระน้ำนี้เยอะจริงมีทุกปี
เราก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
สวนสาธารณะกระพังสุรินอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
สระน้ำอยู่กลางสวนเลยสระใหญ่นะคะเนี่ย โอ้โห
สระใหญ่สระสวยอยู่ในสวนสาธารณะก็มีถนนล้อมรอบนะคะ
คือทิวทัศน์นี่สวยงามนะ สวยงามเลยทีมข่าวก็เลยไปคุยกับพนักงานที่เขาทำงานอยู่ในสวนแห่งนี้นะคะ
ครับนายชัชวานอายุสี่สิบสามเป็นพนักงานเทศบาล
ก่อนเกิดเหตุก็เห็นผู้ตายนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนสามสี่คนได้
เขาก็ทำงานหันมาอีกทีอ้าวผู้ตายลงไปในน้ำแล้ว
ผู้ตายกับทางขอบสระเนี่ยจริงแล้วก็อยู่ห่างกันสักประมาณห้าเมตร
ตอนนั้นคนช่วยไม่ทัน คือผู้ตายเขาดื่มเหล้าทุกวันด้วยอะค่ะ อืม
คุณผู้ชมแล้วก็มานั่งดื่มตรงนี้เป็นประจำเวลาที่คุยด้วยเขาก็เป็นคนที่คุยได้นะ
นิ่งไม่ได้หยาบคายอะไรแต่ทุกคนก็ถามไงว่าเอ๊ะ
มันเป็นเรื่องของความอาถรรพ์หรือเปล่า ตัวนายชัชวาลบอกว่าเขาก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ครับ ห้าสิบห้าสิบ เขาก็บอกว่ามันก็ไม่อยากจะลบหลู่อะนะคะ
คนเท่าคนแก่เขาก็เล่าสู่กันฟังว่าสระตรงนี้คนจมน้ำตายเยอะ
จนมีการนำพระพุทธรูปมาประดิษฐานเอาไว้ให้ชาวบ้านได้สักการะค่ะ
แล้วตอนนั้นคือเขาพยายามจะว่ายน้ำหรือว่าข้อความช่วยเหลืออะไรไหม
ตอนนั้นผมเห็นคือก็ไม่ก้อความช่วยเหลือเลยคือก็ลงไปเดินไปลงเลย
เรื่อยเรื่อยแล้วก็จมลงไปเรื่อย ก็ ก็จู้มือครับแต่ว่าไม่ ไม่ ชูมือไหม
เที่ยวน้ำเลย คือลุงลุงเดินนะปกติลุงเรื่อยๆเรื่อย
จมลงไปเลย อืม แต่ตอนนั้นคือว่าใครเป็นคนโทรแจ้งหรือว่าเพื่อนเพื่อนพากันไปช่วยไหม เพื่อนตู้ไปแจ้
แต่ว่าไม่มีใครกล้าลงใช่ไหมครับ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับชาวบ้านคนอื่น
อื่นที่อยู่แถวนี้นะคะ เขาก็บอกว่ากรณีที่ผู้ตายอยู่ดีก็เดินลง ครับ
น้ำไปแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยค่ะส่วนตัวก็เชื่อสองเรื่องอะเรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องของความเมามันก็เป็นเรื่องหลักอะเนาะผู้ตายชอบ
ดื่มเหล้าด้วยแล้วก็เมาเกือบทุกวันส่วนเรื่องอาถรรพ์ที่ว่ากัน
ว่าปีนึงต้องมีอย่างน้อยหนึ่งศพเนี่ยชาวบ้านก็เล่าให้ฟัง
ว่าก็มีจริงก็ล่าสุดพฤศจิกายนปีที่แล้วลอยกระทงค่ะ
ก็มีเพื่อนกลุ่มเดียวกันกับผู้ตายนี้เลยนอนอยู่
บนสารากลางน้ำจู่ร่วงตกน้ำแล้วก็จมน้ำตาย
จริง ของอย่างนี้นะมันมีจริงเพราะว่าที่ป้ามาอยู่นี่ก็หลายสิบปีแล้วนะ ป้าเป็นคนยะลาเดี๋ยว มันอยู่หลายสิบปี แล้วว่าที่ตายกันเมื่อก่อนตอนนั้นสองสอง
ช่วงนี้ หายไปนานนะ
ตรงกันข้ามกับสวนสาธารณะแห่งนี้ค่ะ
มีร้านขายลงศพอยู่ตรงกันข้ามเลย
ร้านสามเกลอหีบศพ
นายประจบเจ้าของร้านให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าก็เคยเจอผู้ตายคนนี้นะเขาก็เป็นคนพูดจาดีไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใคร
แต่ชอบดื่มเหล้าดื่มเหล้าเมานอนริมทางเท้าเป็นประจำ
เมื่อเดือนก่อนผู้ตายปีนเข้ามาในร้านค่ะ
ปีนเข้ามาในร้านแล้วทำยังไงต่อไปนอนในโรงเย็นของร้าน
ด้วยความเมาไปนอนในโรงเฉยเลย เคยมีคนเห็นแล้วโทรแจ้งเจ้าของร้าน ครับ
ก็เลยไปเตือนกับผู้ตายว่าไม่ได้นะอย่าไปนอนในโรงศพอีกนะมันไม่ดี
ตอนนั้นผู้ตายก็รับปากว่าจะไม่ทำอีก แล้วก็พูดเป็นลางว่าเหมือนกับทีหลังจะไม่มาอีกต่อไปแล้ว
อะไรแบบเนี้ยเมื่อวานพอรู้ว่าผู้ชายคนนี้จมน้ำตาย
คนที่เคยมานอนในโรงศพเขาก็สงสารเหมือนกันทางร้านก็เลยบริจาคโรงศพให้ด้วยนะคะ
แล้วก็จัดดอกไม้หน้าโรงศพให้ฟรีแต่ทางร้านบอกว่าไม่ได้อาถรรพ์อะไรหรอก
สาเหตุมันก็เมานี่แหละ
ก็มานอนในโรงศพเนี้ย ร้านครับผมแต่ว่าพวกผมไม่อยู่พวกผมไปทำงานอยู่อีก
อ่านนอกนอนยังไงคะพี่นอนนอนดูโรงแอร์เลย
มานอนที่นั่งด้านล่างโรงแอร์โรงแอร์
มันไม่ไม่เสียบแบบนั้นแต่ว่าเขาเมาเนี่ยผมก็ไม่
บอกว่ามีคนนอนอยู่ แล้วเราทำยังไงคะหลังจากนั้นเรามาดูไหม มี
ไม่แต่ว่าคือเราผมโทรหาเพื่อนให้มาดูนึกว่าใครอ่า

ผมก็บอกว่าอย่านอนในโรงแอร์

พูดไหมเรื่องที่มานอนที่โรงศพ

เพราะว่าผมบอกว่ามันไม่ดีนะอย่างนี้

เขาก็บอกว่าเออได้ได้ไม่มาแล้วทีหลังก็บอกอย่างนี้
ทางครอบครัวของผู้ตายก็รับศพ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดกระพังสุรินทร์นะคะ
ก็พ่อเลี้ยงของผู้ตายให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
ในเล็กเพชรขันอายุหกสิบห้า
บอกว่ามันไม่ใช่การฆ่าตัวตายอะไรหรอก

เพราะว่าถอดหน้ากากอนามัยถอดรองเท้าอะไรแบบนี้
แต่ด้วยความเมาไงว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
อยากจะลงไปเล่นน้ำกลายเป็นว่าลงไปแล้วจมน้ำตาย
คือก่อนหน้านี้เหมือนกับเขาก็พยายามจะลงน้ำไปครั้งหนึ่งนะคะ

เคยเตือนอยู่เหมือนกันว่าระวังนะไอ้เรื่องดื่มเหล้าเมาไม้เป็นประจำเนี่ย

ญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอะไร

พ่อกับแม่ของผู้ตายบอกว่าก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ก็ด้วยความที่ว่าสระน้ำตรงนี้หลายศพจริง
แต่ก็เชื่อว่าลูกชายก็คงเมาจริงด้วยนั่นแหละ มันลงไปเอง
ลุงตัวเองเหมือนมันนอดเกลือก ตอนนี้ตั้งไว้บนโกกเดี๋ยวมันเดินลงไปนี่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
แต่คุณผู้ชมคะด้วยความเชื่อของคนในพื้นที่ที่อยู่แถวนั้นน่ะ
เขาก็เชื่อว่ามันอาจจะมีอาถรรพ์
เพราะว่าปีนึงอย่างน้อยก็ศพนึงแล้วมีเป็นสิบศพแล้วเนี่ย
เขาเคยขอกับทางหน่วยงานในพื้นที่ค่ะ
สระกระพังสุรินตรงนี้หน่อยดีไหมแบบบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรให้เป็นเรื่องเป็นราวเลย
ทีมข่าวของเราไปถามนายกเทศมนตรีนครตรังนะคะในสัญญาศรีวิเชียน
ก็บอกว่ายอมรับว่าหลายศพจริงสระน้ำตรงนี้
มันก็ป้องกันยากเพราะสระมันใหญ่มากมันกว้างมาก
ประชาชนก็เคยเรียกร้องนะว่าอยากจะให้ทำบุญบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ
ทางเทศบาลนครตรังก็คิดว่าเดี๋ยวจะดำเนินการให้
เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายรวมถึงพี่น้องประชาชนแถวนั้นก็จะได้สบายใจ
นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์นะคะเพราะว่าเดิมทีตั้งใจ
จะตั้งสาราปฏิสถานพระพุทธศิหิงที่สระกระพังสุรินทร์อยู่แล้ว
ก็อยากจะจัดงานบุญให้ประชาชนได้มาร่วมงานด้วยแต่ตอนนี้โควิดสิบเก้า
เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งงานบุญมีแน่เร็วนี้รอก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องของความปลอดภัยจะมีเวรยามดูแลเพิ่มขึ้น
ติดป้ายเตือนประเด็นสำคัญคือคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามเยอะ
เราเล่าข่าวมาเนี่ยสระน้ำตรงนี้มันคือสวนสาธารณะ
แล้วทำไมถึงมีคนเมาตกสระแล้วจมน้ำตายหลายคนที่ชาวบ้านเล่าให้ฟัง
รายล่าสุดก็เมาลายก่อนหน้านี้ไปนอนสาราเมาแล้วล่วงตกน้ำตาย
ทำไมถึงปล่อยให้ไปดื่มเหล้าในสวนสาธารณะ

ใช่ไงคะเรื่องนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการดูแลห้ามการดื่มเหล้าในที่สาธารณะ
จริงจริงเขาห้ามอยู่แล้วครับแต่ไอ้ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่ผ่านผ่านมา
ใช่ไหม จ้างเจ้าหน้าที่รบพงรบพอไปคอยดูหน่อยตอนกลางคืน ใช่ค่ะ
ก็พื้นที่มันค่อนข้างใหญ่พอสมควรก็พี่น้องประชาชนก็ช่วยเป็นหูเป็นตา